ที่พัทยาเองก็ต้องตามหาตัวคนกลุ่มนี้หน่อยครับ เห็นว่าเป็นกลุ่มแก๊งสาวประเภทสองฮะ
เพราะว่าทำร้ายผู้เสียหายเป็นสาวประเภทสองเหมือนกัน ผู้เสียหายเนี่ยบาดเจ็บนะฮะ
ใบหน้าเนี่ยเสียโฉมเลยนะครับ เธอบอกว่าขอเอาผิดถึงที่สุด ค่ะ
ระหว่างที่กำลังชุนละมุนกันเนี่ยมีฝรั่งเข้าไปช่วยห้ามศึกห้ามห้ามทับนะฮะ
ปรากฏว่าถูกต่อยสวนครับก็เลยชุลมุนอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นด้วย

นี่เป็นเหตุการณ์ชุลมุนก๊อกที่สองฮะคือก๊อกแรกเนี่ยผู้เสียหายที่เป็นสาวประเภทสองถูกคู่กรณีค่ะ
ซึ่งมีทั้งสาวประเภทสองแล้วก็สาวแท้เนี่ยนะฮะ อันนี้คือก๊อกแรกอยู่ใช่
นี่คือก๊อกแรกครับโดนทำร้ายร่างกายหลังจากนั้นมีฝรั่งซึ่งเป็นเหมือนพลเมืองดี
เข้าไปช่วยห้ามศึก เข้าไปช่วยห้ามแยกทั้งสองฝ่าย ปรากฏว่าฝรั่งเมื่อกี้นี้ที่เราเห็นนะครับ ค่ะ
โดนต่อย โดนต่อยโดนเตะเขาก็เลยต้องสวนคืนเหมือนกันก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์ชุลมุนก๊อกที่สอง
อันนี้ก๊อกสองมาแล้ว ใช่ครับฝรั่งเข้าไปห้ามหลังจากนั้นก็กลายเป็นว่าเขาโดนทำร้าย
เขาก็เลยต้องเอาคืนครับต่างฝ่ายต่างทำร้ายกันไปทำร้ายกันมามีฉุดกระชากลากถูกันเตะต่อยกันแบบนี้
แล้วสุดท้ายต่างฝ่ายต่างก็แยกย้ายกันไปครับ แต่ผู้เสียหายเนี่ยเขาจะขอเอาผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างถึงที่สุดครับ ค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณริมหาดพัทยาด้านหน้าไปวอล์กพัทยาใต้นะฮะในพื้นที่บางละมุงจังหวัดชลบุรีครับ
อย่างที่บอกนะครับว่า ผู้เสียหายคนแรกเธอ ชื่อคุณปรีชาอายุ สิบเก้า ปี ถูกคู่กรณีมาทำร้ายร่างกาย
และหลังจากนั้นชาวต่างชาติฝรั่งเห็น เข้าไปช่วย ห้าม กลับ ถูกต่อยสวน ก็เลยเกิดเหตุการณ์ ชุลมุน อีกขยักหนึ่งก็ เดินเข้า มา ชี้หน้า น้องว่า น้องรวบตึงคนนี้หรออย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณช่วงตีสามเข้าสู่วันที่ ห้า พฤศจิกายนครับ แล้วต่างฝ่ายต่างก็แยกย้ายกันไป
แต่ผู้เสียหายท่านนี้ฮะที่เรา เบลอหน้าเอา ไว้อยู่เนี่ยนะครับ เธอบอ กว่า ตัว เธอกับคู่ กรณี ไม่ได้รู้จักกันมาก่อน ด้วยนะครับ คือหนูนะรวบรวบ ตึง แล้วเขาก็ ถามว่าน้องรวบตึงคน นี้ เหมือนกับเขามีอาการ มึน
จู่ฝั่งนั้นเนี่ยเหมือนมาหาเรื่องเธอ พูดขึ้นมาเลยบอกว่าน้องรวบตึงคนนี้เหรอ คล้ายๆกับคนเมาพูด อืม ค่ะ
คือ เธอก็งงว่าเอ้ารวบตึงอะไรอะ คือหมายถึงว่ากำลัง ชี้เป้า บอกเพื่อนกันหรือเปล่าหรือยังไงเราก็ไม่ได้ ตอบโต้นะคะเขาก็รุมทำร้ายเราพอเราล้มลงอะค่ะ
ว่าอ๋อคนนี้ใช่ไหมที่พบรวบผมตึงหรือเปล่าหรือยังไง ยังไม่ทันได้ตอบยังไม่ทันได้อะไรเลยฮะ
อีกฝ่ายหนึ่งเข้ามาเสร็จปั๊บจิกหัวเธอกระชากผมเธอจับหัวเธอโขกกับต้นมะพร้าวเธอเสียหลักล้มยังไม่พอ
ฝั่งคู่กรณีเอารองเท้าส้นสูงมาฟาดเข้าที่หน้าและที่หัวเธอหลายครั้ง แล้วจิก หัว ขึ้นมา เธอบอกเธอโดนตบ จนหน้าเธอเนี่ย เจ็บไปหมด เลยฮะใช่ค่ะ มี นัก ท่องเที่ยว พยายามเข้ามา ช่วยเหลือชาวต่าง ชาติ
จมูกเบี้ยวใบหน้าบวมปูดครับส่วนฝรั่งพอเขาเห็นเหตุการณ์เข้ามาช่วยห้าม
ก็ถูกคู่กรณีเนี่ยไล่ชกไล่ต่อยไล่ทำร้าย แต่ฝรั่งเขาไม่ยอมฮะเขาเลยเอาคืนครับ
พอถูกเอาคืนกลับหนักแบบนี้อีกฝ่ายหนึ่งก็เลยสุดท้ายยอมแยกครับต่างฝ่ายต่างแยกกันไป
เอาหลักฐานทั้งคลิปวีดีโอที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้แล้วบาดแผลที่อยู่บนหน้าเธอ
มีทั้งที่หน้าผากที่บริเวณแก้มอะไรต่างเนี่ยนะฮะ
บาดแผลทั้งหมดนี้เอาไปแจ้งตำรวจสภ.เมืองพัทยาแล้วครับ
ยืนยันว่าไม่รู้ว่าคู่กรณีคือใครไม่พอใจอะไรเธอ
ไม่รู้จักกันมาก่อนทำไมต้องทำกับเธอแบบนี้ด้วย
เขาก็เดินเข้ามาชี้หน้าเราว่าน้องรวบตึงคนนี้เหรออย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เดินปรีเข้ามาทำร้ายเรากระชากหัวเราลงกับพื้นค่ะ
เหมือนกับเขามีอาการมึนเมานะคะตอนที่เข้ามา
แล้วก็ปรีเข้ามาดึงหัวเราอะค่ะกระชากลงกับพื้น
ความที่เขาตัวใหญ่นะคะเราก็สู้เขาไม่ไหว
เพราะว่าเราก็ไม่ได้ตอบโต้นะคะ
นักท่องเที่ยวพยายามเข้ามาช่วยเหลือค่ะเป็นชาวต่างชาติ
ทางกลุ่มนี้ค่ะรุมทำร้ายเหมือนกันค่ะ
อยากให้ ดำเนินคดีกับผู้ที่ทำความผิดให้ถึงที่สุดค่ะ
เพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้เหมือนกับบ้านเมืองเรา
ไม่มีความปลอดภัยถูกต้องไหมคะ

ใครจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายต่างทั้งจมูกเอ่ย
ทั้งบาดแผลบนใบหน้าเอ่ยมันเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
ทุกคนต่างก็รักสวยรักงามนะฮะ

เห็นว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีสาวหลายคน
ผู้หญิงผู้ชายไปดื่มแอลกอฮอล์กัน
แล้วก็ก่อเหตุทะเลาวิวาสกันอยู่บ่อยนะฮะ

ตำรวจในพื้นที่พยายามจะแก้ไข

ยังไงเหตุการณ์ล่าสุดนี้ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง